โหไปเจอกับพนักงานส่งอาหารที่ร้านไก่ทอดร้านนี้
ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนเรียกได้ว่ารายดงรายเดอร์
ไม่ว่าจะเป็นอะไรต่างยี่ห้อไหนสีไหนเห็นแล้ว
เอ้ยไปลองทำตามดูไหมเล่า อืมลองไหม
อ่าดูก็รู้ต้องไปส่งอะไรที่มันเกี่ยวกับไก่แน่นอน
เท่ด้วยอะ เน่เน่เน่เน่ ร้านนี้ครับคุณผู้ชมครับ
ร้านไก่ทอดชื่อว่าร้านข้าวเหนียวไก่ทอดบังมีน
อยู่บริเวณสี่แยกเจบิลังอำเภอเมืองจังหวัดสตูน
คุณวันนิดาและเต็มสันนะครับเจ้าของร้าน
เอาพูดง่ายมีหลายสีอะ ทางร้านของเขาเองนะครับ ใช่
ก็เลยติดต่อไปยัง บริษัทเหล่านั้นเหมือนกัน แต่ก็ต้องยอมรับว่าอืม
เมื่อจะใช้บริการเขาก็ต้องมีโดนหักเปอร์เซ็นต์ถูกไหม
อันนี้เป็นปกติ แต่ละ สีราคาก็ไม่เหมือนกัน อันนี้ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรเขานะ ใช่ ใช่อืม
แต่เจ้าของร้านร้านนี้คุณวนิดาแกคิดว่าการที่จะเสียเสียเงินส่วนต่างตรงนั้นนะ
เอางี้ละกันเราเก็บเงินส่วนต่างตรงนั้นไป จ่ายให้กับลูกน้องของเราที่จะไปส่งอาหาร ไป
ตามจุดต่างดีกว่า ใช่แล้ว ล่ะครับ เออให้พนักงานตัวเอง น้องจะ ได้มีรายได้ด้วยใช่ไหม
ทีนี้จะให้พนักงานตัวเองแต่งตัวธรรมดาธรรมดาไปส่งเดี๋ยวเขาไม่รู้
เดี๋ยวเขาไม่รู้ว่าเป็นไก่ทอดมาส่งหาชุดไหมไปหาชุดมาให้ใส่ดีกว่า
เธอก็เลย เนี่ยครับ ไปซื้อชุดนี้มา บอกว่าเป็นชุดไก่นะ
เนี่ยตัวนี้ชุดนี้เป็นชุดไก่มือสองราคาร้อยกว่าบาทมาให้กับลูกน้องของเธอน่ะ
ใส่แล้วก็ไปส่งอาหารนี่มียี่ห้อในบังมินเหนียวไก่ทอดสตูนนะครับ
ดีนะ ปรากฏว่าเป็นยังไงรู้ไหมน้องใบตอง
ยังไงคะ ได้รับผลตอบรับดีเกินคาดครับ
ลูกค้าชอบใจมากคือไปส่งทีนะโอ้โหเด็ก ใช่ ใช่ไหม
เด็กผู้ใหญ่ด้วยมาขอถ่ายรูปกันทุกบ้าน
แล้วมีการโทรสั่งทางเฟซบุ๊คคือเฟซบุ๊คเดี๋ยวนี้ไม่ใช่พิมพ์ข้อความส่งกันอย่างเดียว

เออเขาบอกว่าส่งโทรมาทางเฟซบุ๊กนี่ก็เยอะ
ซึ่งเขาสร้างรายได้เพิ่มขึ้นเนี่ยวันหนึ่งก็ได้รายได้เพิ่มนะ
จาก ปกติที่ได้เท่านี้เท่านี้ก็ได้เพิ่มมาอีกหลายพันเลยนะ อืมค่ะโอ้

คิดยังไงเนี่ยมีการบริการไปส่งอย่างนี้
ถ้าอยู่ในเขตบริเวณเทศบาลเนอะ

แต่ถ้าอยู่นอกเขตเทศบาลเมืองและตำบลใกล้เคียง

แต่ถ้าสมมุติมันลำบากจริง
เข้าไปในซอยลึกหรือพื้นที่ที่มันไกล
เพิ่มอีกหน่อยแล้วกันสามสิบบาท

สมเหตุสมผลยังไงซะลองสั่งกันได้
เขาบอกว่าจะสั่งไก่ทอดร้านเขานะฟังให้ดีนะชาวสตูนนะ
ทางร้านเขามีเวลาในการจัดส่งสองรอบ
รอบเช้าเจ็ดโมงเช้าถึงสิบโมง

อ่าก็คือสี่โมงเย็นจนถึงสี่ทุ่มนะจ๊ะ

เอาไปสั่งก็ได้ผมบอกชื่อร้านอีกทีเผื่อคุณจะไปเสิร์ช

ดิฉันจำได้เพราะว่าดิฉันอยากทาน
ข้าวเหนียวไก่ทอดบังมีน
ลองไปเสิร์ชดูต้องเจอแน่
ใช่พูดถึงเรื่องของไก่ทอดเริ่มจะหิวแล้ว